เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมนกแอร์ออกเดินทางจากดอนเมือง
ไปลงที่แม่ฟ้าหลวงเชียงรายปรากฏว่ามันถลายออกนอกรันเวย์
แล้วคุณคิดดูสิผู้โดยสารลูกเรือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนบนนั้นน่ะระทึกไปหมดเลยนะ
แต่ว่ากัปตันสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างปลอดภัย
ก็คือไปจอดนิ่งสนิทอยู่บนสนามย่า
นี่เหตุการณ์ระทึกเมื่อคืนเลยแล้วต้องบอกเลยใช่ไหมคุณ
เห็นที่ฉันได้ข่าวว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นด้วยอีก
โอ้โหยกใหญ่ใหญ่โตจนถึงตอนนี้เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เรื่องเกี่ยวกับการดูแลผู้โดยสารที่ประสบเหตุนั่นแหละ
อาหงอาหารกระเป๋าที่โหลดมา

เครื่องบินของนกแอร์เนี่ยเที่ยวบินดีๆ
ออกจากดอนเมืองตอนสองทุ่มสามนาที
ก็บินไปถึงที่แม่ฟ้าหลวงเชียงรายตอนสามทุ่มหกนาที
ตอนนั้นนะกัปตันกำลังจะเอาเครื่องลงจอด
ปรากฏว่าฝนมันตกไงคุณ
แล้วนักบินก็สามารถบังคับเครื่องให้หยุดนิ่งบนสนามย่าได้ปลอดภัย
แต่การที่จะลำเลียงผู้โดยสารออกมาจากเครื่องเนี่ยมันล่าช้า
คือเป็นหนึ่งในผู้โดยสารนี่แหละค่ะ
บอกว่าตอนนี้ออกจากเครื่องได้แล้วปลอดภัยดีไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
นี่ถ้าคนบนเครื่องไม่บ่นว่าหายใจไม่ออกเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะได้ออกมาเมื่อไหร่คุณ
บอกว่าจะต้องรออันนี้มันเป็นกฎของการท่านะคะ

ตอนนี้ฝนตกด้วยค่ะเดี๋ยวผู้โดยสารจะเปียก
เดี๋ยวจะไม่สบายแต่ทุกคนบอกว่า

ฉันอยู่ในเครื่องตอนนี้ฉันไม่มีอากาศหายใจ

อยู่บนเครื่องเป็นชั่วโมงแล้ว
แล้วผู้โดยสารบอกด้วยนะการจัดการแย่มาก ช้ามาก อ้อ
นี่ถ้าสมมุตินะสมมุติเกิดไฟไหม้เครื่องคงไม่รอดแล้วมั้ง
รู้แหละว่าเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครคาดคิดหรอก
แต่ทำไมการที่จะอบพยพการที่จะลำเลียงผู้โดยสาร
ถึงช้ามากขนาดนี้
อันนี้คือสิ่งที่ผู้โดยสารพูดและโพสต์นะคุณผู้ชม
ที่ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวง อ่านี่นี่นี่
นี่เรายังไปเจอผู้โดยสารนะคุณ

ล่ะเพราะว่าทุกคนโหลดกระเป๋าไง
ทุกคนก็ต้องรอรับกระเป๋าทรัพย์สินมีค่าอยู่ตรงนั้น
ไปเจอสามีภรรยาคู่หนึ่ง
เล่าถึงเหตุการณ์ระทึกให้ฟังเราก็อยากฟังจากปากของคนที่ประสบเหตุไง
พูดถึงการที่จะนำผู้โดยสารออกมาเนี่ย
ในมุมนะในมุมของผู้โดยสาร
มองว่ายังไงคะลองฟังหน่อยค่ะ
พอเครื่องมันก่อนจะลงอะค่ะมัน
เครื่องมันก็ โคงเคงอะก็ไม่คิดว่ามันจะแถลบข้างทางไงจน
จนว่าพอเครื่องมันจอดจึ๊กก็แงะไปดู
พอดีฟ้าแรกก็เห็นสนามย่าอยู่ตรงข้าง
ก็เลยคิดแล้วว่าต้องตกจากออกจากรันเวย์ค่ะ

ชั่วโมงเกือบเกือบชั่วโมงเกือบชั่วโมง
เพราะว่าคือเขาไม่ให้เขาไม่ให้ลูกเรือลุกออกจากที่ตรงไหนให้นั่งตรงนั้นอะ

มาก่อนก็เลยยกมือออกมาคนที่สอง ก็ก็ให้สไลด์ลงมาค่ะมันก็เปียกหมดเลย

ตอนนั้นผู้โดยสารบอกว่าอยู่ในเครื่องนะคุณ

กำลังอยู่รอว่าเมื่อไหร่จะได้อบพยพ
แล้วว่าเครื่องมันเหมือนกับมันไม่มีอากาศหายใจ

นี่คือสภาพตอนที่เครื่องมาจอดนิ่งสนิทอยู่ตรงสนามย่าแล้วนะ
แล้วดูตอนเช้าคุณเครื่องก็ยังจอดอยู่นะ
ตรงสนามย่านั่นคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
อันนี้คือเป็นภาพล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมาที่สนามบินแม่ฟ้าหลวง
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีคำชี้แจงจากทางฝั่งของนกแอร์ด้วยนะ
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าเช้านี้นะส่วนเรื่องของการดูแลการรอรับกระเป๋าสิ่งของจำเป็นเครื่องใช้ต่าง
ผู้โดยสารหลายคนก็บอกว่าเอาเป็นว่ามันก็ต้องมาเสียเวลารอแหละ
เพราะว่ามันต้องมาติดตามเอากระเป๋าเพราะว่าเหตุมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกเมื่อคืนนี้เองนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้โดยสารสักท่านหนึ่งแล้วกันค่ะ
โรงแรมที่ไหน เออเนี่ยคือคือคุณลุงคุณป้าสองท่านเนี้ย
แลหลังจากเกิดเหตุว่าเรื่องของโรงแรม
เรื่องของที่พักต่างนานาทีนี้
เช้านี้ค่ะผู้โดยสารจำนวนมากอย่างที่บอกว่า
ไปรอรับกระเป๋าที่ตกค้างติดอยู่ในเครื่องใช่ไหม
แน่นอนว่ามันก็ต้องมีขั้นตอนของการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
ก่อนจะทำการส่งมอบให้ผู้โดยสารที่ประสบเหตุแต่ละคน
ก็เลยต้องใช้เวลาตรวจเช็คตลอดทั้งวัน
สนามบินเองนะคะคุณผู้ชมคะหลังเกิดเหตุจริงๆปิดบริการไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
ก็มีการแจ้งว่าน่าจะกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติ
ก็คือหลังเวลาสี่ทุ่มของคืนนี้นั่นเองค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เช้าถึงตอนสายที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มีผู้โดยสารหลายท่านเลยค่ะต้องการที่จะเดินทาง
แต่ปรากฏว่าได้รับผลกระทบทั้งหมด สามสิบหก เที่ยวบิน โอ้โห
เที่ยวบินนะคุณไม่ใช่สามสิบหกคนนะคะ
บินนึงนี่ก็เป็นร้อยคนนะนี่ไม่สามารถเดินทางจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงได้
แม้ว่าทางท่ากาศยานเองจะมีการจัดรถบัส
รับส่งผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปขึ้นเครื่อง

แต่แหมมันเกิดความวุ่นวายสิคุณ
จากแม่ฟ้าหลวงนั่งรถบัสไปไปที่เชียงใหม่
มันต้องบวกเวลาอีกตั้งเท่าไหร่เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยค่ะ
ต้องไปเสี่ยงเราที่เชียงใหม่นะคะน้องเขยบินไฟเก้าโมงเช้าตอนนี้อยู่บนรถบัส
กำลังไปที่เชียงใหม่แล้วเชียงใหม่พอไปถึงเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีจุดหมายเขาอยู่บนรถบัสเขาบอกมาแล้ว ต้องไป confirm กับเชียงใหม่เพราะว่าเขาจะต้อง support ผู้โดยสารสนามบินเชียงใหม่ก่อน ผู้โดยสารเดิมเขาก่อนคุณเนี่ยจะต้องเหมือนไป waiting waiting queue น้องเขยบอกว่าถามแล้วว่าเขาอยู่บนรถบัสเขาบอกเขายังไม่ได้ flight จากเชียงใหม่เลย ใช่
โอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าหูมันกระทบไปหมดเลยอะค่ะทีนี้มันมีมาตรการ
เอ๊ะจะมีการช่วยเหลือยังไงบ้าง เราก็เช็คดูเนี่ยนะคะ เมื่อตอน สิบโมงครึ่งเนี่ยทาง เพจนกแอร์ประกาศออกมาค่ะ อา ค่ะ
โอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอก
ที่ผ่านมาจนถึงสี่ทุ่มคือเอาง่ายๆตั้งแต่เกิดเหตุการณ์อะแล้วก็จะปิดต่อเนื่องไปจนถึงสี่ทุ่มวันนี้หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสาเหตุเราบอกไหมว่าเกิดจากอะไรบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยฝนตกหนักพอเครื่องบินถลายออกนอกรันเวย์นักบินจอดได้อย่างปลอดภัยก็จริงแต่คือบริษัทเองเนี่ยจะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตรวจสอบก่อนว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
โอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยผู้โดยสารก็บอก